เอาเครียดเอาน้อยใจระบายกับใครได้บ้าง
และดูวิธีการระบายของเขาฮะจนท้ายที่สุดเขาถูกจับนะครับ

มันมันยก
นี่แหละฮะระบายกับใครได้บ้างฮะ
เจออะไรก็ระบายใส่ซะเลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเอง
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดคือได้รับแจ้งจากประชาชน
เขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดกว่าสิบราย
บอกว่ามีมือไม่ดีที่ไหนไม่รู้
มาทุบกระจกหน้าร้านบ้างมาทุบกระจกหน้าบ้านบ้าง
นี่ปลาของใส่กระจกรถจนแตกเสียหายบ้าง
รถจอดอยู่ดีริมถนนพดุงพาณิชย์
โอ้โหมันเสียหายไปหมดเลยนะฮะ

คือถูกทุบอย่างเดียวถูกปลาหินใส่อย่างเดียว

หรือว่าคนทำไม่ต้องการทรัพย์สินแต่ทำไปเพราะอะไร
ก็เลยมีการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดหลายจุด

ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงขาสั้นมา

แล้วก็ปลาหินใส่รถทุบกระจกร้านค้า
อะไรที่มันพังได้เนี่ยพังเลยนะฮะ
ทีนี้ครับสายสืบสุรสีชุดปรับปรามอาธิกรรม
แล้วก็สายตรวจก็เร่งติดตามหาตัวคนก่อเหตุ

แล้วก็อยากจะรู้ว่าสาเหตุที่เขาก่อเหตุแบบนี้คืออะไร
ปรากฏว่านี่ครับ
เมื่อเช้านี้เองนะฮะแปดโมงเช้า
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะ
พาตัวผู้ก่อเหตุคือนายธนธนศรีลังกูลหรือว่านายวุฒิ
เป็นผู้ต้องหาในคดีทำให้เสียทรัพย์
มาทำแผนประกอบคำรับสาภาพครับ
ท่ามกลางเจ้าทุกข์และประชาชนที่ออกมา
ขอดูหน้าหน่อยว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นใครและมาก่อเหตุทำไมนะฮะ
คนก่อเหตุอายุเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งตำรวจตามจับตัวได้ที่บ้านพัก
เจ้าตัวรับสาภาพผมเป็นคนลงมือทำเองครับ
แต่ว่าตอนนั้นนะครับผมเครียดครับ
เออตำรวจก็สอบปากคำถามว่าทำไมเครียดอะไร
โดยนายธนะบอกว่าวันนั้นคืนนั้นได้ดื่มสุรา
ทะเลาะมีปากเสียงกับคนในครอบครัว

ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้าน

ก็ทำยังไงได้ก็จอดทิ้งไว้ข้างถนนแหละ
แล้วก็เดินตากฝนมาเรื่อย
เดินเท้าเปล่ามาแบบนี้ตามถนนหายโศกแล้วก็ถนนริมบึง
ทีนี้ฮะเครียดระบายกับใครได้บ้าง
ก็เลยก่อเหตุแบบนั้นแหละครับคือระบายอารมณ์ฮะ
ทุบกระจกร้านค้าทุบกระจกบ้านทุบกระจกรถ
คว่างปลาสิ่งของแล้วก็หลังก่อเหตุเสร็จแล้ว
อารมณ์เย็นขึ้นแล้วกลับเข้าบ้านพักผ่อน
ตำรวจตามไปรวบตัวถึงบ้านพัก
นะฮะนี่แหละครับก็มาทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะฮะ